ย้ายโยกย้ายตามจังหวะเสียงเพลง

เพราะนี่คือเพลงที่ฮิตที่สุด

จงเปิดหูสดับรับฟังหน้าบัตรนาว

เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ข้าแช่คานข้าแช่คาน

ถลกหนังมันออกมาหมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ข้าแช่คานข้าแช่คาน

ถลกหนังมันออกมาหมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย

นึกถึงตอนเราเรียนลูกเสือตอนเด็กเนอะ
จะต้องมีคุณครูมีอาจารย์มีผู้นำลูกเสือแบบนี้
มาพาพวกเราทำท่าเต้นแบบนี้
แล้วเห็นหน้าขึงขังอย่างนี้

ใช่ไหมเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์คุณจะมาเมาคลีล่าสัตว์

เออมันก็ทำหน้าแบบนี้

ว่าคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาโดยกลุ่มงานพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีการศึกษาของกองเทคโนโลยีการศึกษาสำนักงานศึกษากรุงเทพมหานคร

ประกอบการเรียนการสอนวิชาลูกเสือสำรองครับ
ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
นำมาโดยนี่เลย

ที่มาร้องเพลงเต้นรำ

บอกเลยนะว่าแต่ละเพลงแต่ละคลิป
ที่ทำออกมาเนี่ยนะครับมันโดนจิตโดนใจ
น่ารักแบบนี้ก็มี

เพลงพึ่งดานซ์เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังกัน

ใช่ไหมน้องใบตองเราไปดูกันในเพจมาแล้ว
ถูกต้องคือมีหลายเพลงมากเลยนะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเมาคลีลูกหมาป่า

ว่าเมาคลีเป็นคนที่อยู่ในป่า
ถูกบรรดาสัตว์เลี้ยงดูเป็นอย่างดี

เกี่ยวกับเรื่องของเมาคลีลูกหมาป่าเอาไว้

ผมอยากให้คุณผู้ชมลองเข้าไปดูในเพจเขาแล้วกัน

กิจการนักเรียนสำนักงานศึกษาธิการ

ตอนนี้ได้รับการแชร์ไปเยอะมากเลยนะคะ

นี่คือเพลงเมาคีล่าสัตว
อยากดูเพลงที่น่ารักบ้างไหม?

เปลี่ยนอารมณ์ไปลองฟังเพลงนี้
ผมอยากให้ลองสนับรับฟังแล้วก็รับชมดูก็คือเพลง
พึ่งดัน

พึ่งดานครับหึงหึงหึง
พึ่งน้อยบินหาลัง
โอ้พึ่งจ๋าจ๋า
โอ้พึ่งจ๋าจ๋า
เจ้าบินหาอะไร
พึงตอบเร็วไว
พึ่งน้อยบินหาลัง
หึงหึงหึง
พึ่งน้อยบินหารัง
โอ้พึ่งจ๋าจ๋า
โอ้พึ่งจ๋า
เจ้าบินหาอะไร
พึงตอบเร็วไว
พึ่งน้อยบินหารัง

น่ารักมากแต่เช้าเลยสนุกสนาน
เหมือนเราได้ออกกำลังกาย ประกอบจังหวะง่ายยามเช้า
อยากให้คุณผู้ชมลุกขึ้นแล้วทำตาม

เป็นไงฟังแล้วโอ้พึ่งจ๊ะ จ้า
เช้าแบบนี้นะได้เจอเพลงแบบนี้แล้วมันแบบคึกคัก
หลังแล้วจะเอากลองไว้ตรงนี้ แล้วติไปด้วย
น่าจะสนุกดีนะคือมันเป็นกิจกรรมแบบการเข้าจังหวะ
ยามเช้าแล้วก็บรรดาลูกเสือสำรอง
เขาก็จะออกมาร่วมกิจกรรมเข้าจังหวะกัน
เวลาเราเรียนลูกเสือก็จะมีแบบนันทนาการ
ร้องเพลงแล้วก็เต้นเล่นรอบกองไฟอะไรแบบนี้สนุกสนาน
สามคนก็ได้สามเกลอขอบคุณอาจารย์ทั้งสามท่าน ของแท้นะ
ที่มามอบความสุขให้กับพวกเราน่ารักมากขอชื่นชมฮะ
มีสื่อการสอนดีแบบนี้เด็กก็ได้ดูง่าย
ใช้ช่องทางที่มันเข้าถึงได้สะดวก

ฟังแล้วก็ติดหูดูก็ติดตาเพลิดเพลินจริง
โดยเฉพาะคุณชนะแอบกระซิบบอกเลยว่าดูทั้งวันทั้งคืน
ร้องทั้งวันเต้นทั้งวันเดินไปไหนก็เมาคีล่าสัตว์ทั้งวัน
เดี๋ยวจะให้คุณชนะไปเต้นกับอาจารย์จริง
คุณผู้ชมต้องร้องตามผมแน่ในวันนี้
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ข้าแชร์คานข้าแชร์คาน
ท่าต่อไปถลกน้ำมันออกมาสิถลกน้ำมันออกมาสิ
ผมร้องเพลงนี้แล้วผมนึกสึกสงสาร
สงสารแชร์คานมันทั้งโดนฆ่าแถมโดนถลกหนังออกมา โอ้อินนะ
แชร์คานเป็นเสือใช่ไหมแชร์คานเป็นเสือที่ลักพาตัวเมาคลีไป
ก็เลยเนี่ยเป็นเรื่องราวที่คือฟังเพลงแล้วก็จะรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดในเรื่องเมาคีลูกหมาป่าเนี่ยเป็นยังไงนะ
เด็กอาจจะจำได้แต่ว่าพอเราโตมาเราก็ลืมไปเหมือนกันนะ
ว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงแต่ว่าพอเราย้อนกลับไปเห็นอะไรแบบนั้นก็ทำให้นึกถึงตอนสมัยเด็กเหมือนกัน